สวัสดีค่ะ วันนี้คุณอยู่กับเอมี่โชโร
กับรายการทำนายไทยรัฐนะคะ
รายการที่คุณทุกท่านนะคะ มีสิทธิ์เลือกดวงชะตาของคุณเอง
ผ่านกองไพ่ทั้ง สาม กองกับการ Pick a Card ค่ะ
และแน่นอนนะคะ เพียงแค่คุณใช้หัวใจของคุณสื่อสารค่ะ
หัวข้อ topic ของเราในวันนี้คือหัวข้อ
ถ้าในเดือนนี้คุณเสี่ยงโชคคุณจะมีลาภลอยหรือไม่นะคะ
แน่นอนนะคะว่าเราจะต้องลุ้นกันอยู่ทุกเดือนทุกเดือนค่ะ
เราลองมาให้ไพ่นำทางโชคลาภของคุณ
ใครจะรวยเป็นคนถัดไป วันนี้มีคำตอบแน่นอนค่ะ
ทำนายทายรัก ทำนายทายทักกับทำนายไทยรัฐ
และวันนี้นะคะเราจะใช้ไพ่สำหรับนี้นะคะ
จับไพ่ไปพร้อมๆกันตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันค่ะ
วันนี้นะคะไพ่กองไหนจะเป็นของคุณแต่ละท่านมาให้ไพ่ทำนายกัน

กองไพ่มาครบทั้งสามกองเรียบร้อยแล้ว
และเราขอแทนกองที่หนึ่งนะคะ ทางด้านนี้เลยค่ะ
สีแดงแรงฤทธิ์เพิ่มอิทธิฤทธิ์ให้กับความเป๊ะความปังกับโชคลาภของคุณ
อันที่สองกองที่สองนะคะ สีเขียวค่ะ
เขาบอกว่าสีเขียวนั้นเหนียวซับเราก็มาดูกันค่ะว่ากองนี้จะได้เหนียวจริงหรือไม่
และกองที่ สาม สีน้ำเงินนะคะ แน่นอนค่ะต้องนำพาเงินทองมาให้กับเราทุกๆท่านอย่างแน่นอน
กับสามกองไพ่นี้ให้ทุกคนนะคะตั้งจิตอธิษฐาน
ใช้ใจของคุณสื่อสารกับไพ่ของเรา
และนี่นะคะก็คือไพ่กองที่หนึ่งสีแดงแรงฤทธิ์ของเรา

ไพ่กองนี้จะมอบโชคลาภให้กับคุณหรือไม่ค่ะ
กองนี้นะคะต้องบอกเลยค่ะว่าคุณอาจจะเคยเสียไปเยอะ
แล้วก็เสียไปมากกับการเสี่ยงโชคลุ้นโชคของคุณเอง
กองนี้ค่ะเราต้องบอกกันเลยนะว่าในอดีตการไม่ว่ามันจะเป็นอย่างไร
คุณไม่ต้องไปสนใจค่ะ เพราะวันนี้ไพ่ได้บอกมาแล้วค่ะว่า
ในช่วงเดือนนี้ค่ะ ถ้าเกิดคนที่มาเลือกกองที่หนึ่งสีแดงแรงฤทธิ์อันนี้
เราต้องบอกเลยนะคะว่าคุณมีแนวโน้มที่จะได้ได้ลุ้นเบาๆ ซอฟ
แต่เป็นปึกเป็นก้อนอย่างแน่นอนค่ะ แต่เราจะเสริมให้กับคุณเลย
ที่ผ่านมาค่ะ ขอให้คุณนะคะ จงทำทุกอย่างเหมือนเดิม
มีไกด์ง่ายๆให้กับคุณนะคะว่าช่วงนี้ค่ะถ้าคุณอยากจะเสริมในเรื่องของโชคลาภเงินทองของคุณเอง
ที่คุณกำลังจะได้แล้วเนี่ยคุณต้องแต่งตัวให้สวยให้เลิศให้เชิดเข้าไว้
ใส่เสื้อผ้าสีสันสว่างสดใสนะคะ แล้วก็ทำดีกับผู้ใหญ่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ในบ้านคุณพ่อคุณแม่ของเราหรือเจ้านายค่ะ คนที่อยู่ในอำนาจเหนือกว่าคุณค่ะ
เขากลุ่มนั้นนะคะอาจจะได้นำพาเลขดีๆเลขเด็ดๆมาให้กับคุณได้
รวมถึงอีกอันนึงค่ะ ถ้าเกิดวันไหนที่คุณกำลังอยากจะไปเสี่ยงโชคลุ้นโชค
แนะนำค่ะใส่เสื้อผ้าสีสว่าง สีเหลือง สีทอง สีส้ม
วันนั้นค่ะ หน้าผมต้องจัดเต็ม อย่างน้อยเราต้องเตรียมการไปเลยว่า
ฉันจะรวยแล้วในวันพรุ่งนี้ วันนี้ฉันจัดเต็มเลย
และก็เดินเข้าไปเลือกเลขที่คุณชอบเลยค่ะ และเท่าที่เราเห็นแล้วนะคะ
คุณเสียมามากไม่เท่าไหร่ค่ะ แต่การที่คุณเสียไปนั้นนะคะ
จะได้อะไรกลับคืนมา สิ่งที่เราเห็นในวันนี้เลยนะคะ
มีทั้งควีนเหรียญนะคะ คิงเหรียญและเก้าเหรียญ
นี่คือ สาม ใบแห่งความรวยค่ะคุณ อุ้ตายแล้วอิจฉาซะเหลือเกินนะคะณวันนี้ค่ะ
นอกจากคุณนะคะจะได้ลาบจากเรื่องของเงินทองแล้วค่ะ
อีกสิ่งหนึ่งนะคะที่เป็นผลพลอยได้ที่คุณจะได้เพิ่มเติมกับเพื่อนๆกองนี้ก็คือ
คุณจะได้เจอกับกัลยาณมิตรที่ดีค่ะ ที่จะช่วยเสริมให้กับคุณ
นอกจากจะได้ในเรื่องของโชคลาภเงินทองแล้วค่ะ
คุณยังได้ในเรื่องของการสนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือค่ะ
เสียมามากต้องบอกเลยนะคะว่าที่ผ่านมาเสียแล้วคุ้มค่ะคุณ
เพราะตอนนี้เดือนนี้คุณจะรวยแล้วนะคะ โอ้โห อยากจะตบมือให้ดัง ๆ เลยค่ะ ทุกคนค่ะ
แอบเห็นมานิดหนึ่งนะคะว่าแหมดูจากสามใบนี้คุณเห็นอะไรไหมคะ
ชัดแจ๋วแหววเลยนะคะเราแอบดูให้หน่อยดีกว่า
สำหรับตรงนี้ค่ะ คุณคะ มุมนี้เลยนะคะ อันนี้แล้วแต่เลยนะคะว่าใครจะเห็นอะไรนะ
โอ้โห มีใครมองไหมนี่ไม่ได้ไกด์เลยนะคะว่าอยู่ตรงไหน ใครจะเห็นอะไรอยู่ตรงนี้คะ อ่าจดไว้หรือยังคะทุกคน จดแล้วนะคะ บางคนอาจจะเห็นกันคนละ ตำแหน่งคนละตัวหนังสือ ชี้ทางนี้อาจจะไปดูตรงอื่น ไม่ได้นะคะ คุณขาบอกมาแล้วนะคะว่าอยู่ตรงนี้อ่าแอบให้ดูแค่นี้พอนะคะ พอกระเสียวกระซ่านนะ เพราะอะไรคะคุณจะรวยไงคะ อิจฉาจังเลยค่ะ จุดนี้ค่ะ และนี่ค่ะ คือคำทำนายของคุณ แต่อย่างที่บอกไปนะคะว่านี่เป็นเพียงแค่
ค่ะ แต่อย่าลืมจดไว้นะคะ เป๊ะปังอลังเวอร์ แล้วคุณจะเป็นคนรวยคนถัดไปในทุกๆวันไหนคะ
หนึ่งกับ สิบหก บ้าจริงทุกคนรู้กันหมดเลย

แต่ให้เก็บพลังงานของคุณเอาไว้ให้ดีๆค่ะ
เพราะไพ่กองนี้จะเป็นไพ่ของคุณค่ะ

และแน่นอนนะคะว่าถ้าคุณเลือกกองนี้
กลับมาคอมเมนต์บอกเอมมี่หน่อยนะคะว่า
วันพรุ่งนี้คุณจะใส่ชุดอะไร

แล้วก็มาพิมพ์บอกกับเอมมี่กับรายการทำนายไทยรัฐค่ะ
สำหรับเพื่อนๆทุกคนที่เลือกกองที่

ถ้าคุณเสี่ยงโชคคุณจะได้ลาบลอยหรือไม่
กับกองที่สองสีเขียวเหนียวซับของเรา

กระปิดกระปอยเล็กๆน้อยๆ

ต้องบอกเลยนะคะว่าเสี่ยงแต่น้อย น้อยแต่ได้ แต่ได้แต่นิดนะคะโหเราย้ำกันมากๆเลย แสดงว่ากองนี้ค่ะ คุณอาจจะได้โชคลาภในด้านอื่นมากกว่า ที่อาจจะไม่ใช่เรื่องของการเงิน
ในช่วงนี้ค่ะถ้าเกิดคุณจะพลัดจับผลูเดินทางไกล
ไปเจอเด็กที่อาจจะมามอบอะไรบางอย่างให้กับคุณ
ขอให้คุณเพ่งเล็งถึงจุดนั้นให้ดีค่ะ
เพราะอะไรคะคุณจะได้มาจากคนที่มอบให้
แต่ถ้าคุณฝันเองเนี่ยไม่น่าได้
ดังนั้นค่ะถ้าช่วงนี้คุณกองนี้มีเกณฑ์เดินทางไกล
แล้วก็มีเด็กนะคะตัวน้อยๆนะ
เดินมาหยิบยื่นหรือมอบอะไรให้กับคุณ
ไม่ว่าจะเป็นกระดาษของหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ

และสิ่งนั้นค่ะจะนำพามาซึ่งโชคชะตาให้กับคุณ

สิ่งที่คุณได้อาจจะไม่ได้เท่าที่คุณคาดหวังเอาไว้
ดังนั้นถ้าคุณอยากได้มากหวังให้มันมากเข้าไว้ค่ะ

กองนี้ค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่เอมมี่เห็นเลยนะคะว่า
โชคลาภนะคะที่คุณจะได้อีกอันหนึ่งก็คือ
มีคนพร้อมที่จะมาช่วยเหลือคุณค่ะ
ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาในอดีตที่ค้างคามานาน

แต่คุณจะได้ในเรื่องของหัวจิตหัวใจ
การช่วยในเรื่องของการสื่อสารการเจรจาของคุณ

ใครที่เข้ามาเลือกกองไพ่สีเขียวเหนียวซับอันนี้นะคะ
กับเอมี่ในวันนี้บอกแล้วนะคะว่า
ในเรื่องเงินเงินทองทองอาจจะไม่ได้เด่นเท่าไหร่ค่ะ
แต่คุณก็อาจจะได้ค่าขนมกรุบกริบจากเด็กน้อยนะคะ
แอบบอกใบ้ให้นิดนึงแล้วกันนะคะเดี๋ยวจะน้อยใจไปค่ะ

คุณเห็นเลขอะไรไหมคะ มันเล็กมากๆเลยคุณขา
อืมแต่ละคนจับจ้องอย่างดีเรามองเห็นเลยค่ะ
เพราะอะไรคะ พลังงานในมือมันสั่นเลยค่ะทุกคน
โอ้โห เราเห็นเลย บอกแล้วกองนี้ค่ะ
เอาเป็นว่ากรุบกริบก็พอนะ เอาแบบสนุกสนานนะคะ
สนุกสนานก็พอให้มันแบบอุ้ยกระชุ่มกระชวยกับหัวใจของคุณ
และแน่นอนค่ะใครที่เข้ามาเลือกกองนี้
เสี่ยงแต่น้อยแต่ได้นะแต่ได้น้อยนะเราย้ำคำนี้บ่อยๆ
และสำหรับใครที่เข้ามาเลือกกองไพ่นี้นะคะ
แน่นอนนะคะว่านี่คือความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
อยากให้ทุกคนใช้วิจารณญาณให้ดีกันด้วย
ถ้าใครนะคะได้เลือกได้เล่นหรือได้ทำอะไรกันแล้ว
ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกับเอมมี่กับรายการทำนายไทยรัฐได้เลยค่ะ
เอมี่จะรออ่านคอมเมนต์ของทุกๆคนนะคะ
และนี่นะคะก็คือกองที่สามกับอัญมณีสีน้ำเงินค่ะ
ไม่รู้ว่ากองนี้จะดึงดูดการเงินเงินทองมาให้คุณได้ไหม
กับหัวข้อดวงการเงินของคุณในช่วงนี้ค่ะ
ถ้าเกิดคุณเสี่ยงโชคคุณจะได้ลาภลอยหรือไม่นะคะ

โอ้โห ตายแล้ว

กองนี้ค่ะ นอกจากคุณจะเป็นคนขยันขันแข็งงานเยอะแล้ว

กองนี้บอกเลยค่ะว่าคุณมีแนวโน้มที่ดีมากๆเลยนะคะ
ในเดือนนี้ถ้าเกิดคุณจะเสี่ยงโชค

แล้วนอกจากได้ลาบลอยธรรมดาแล้วคุณยังได้ลาบปากอีกด้วย
จะมีคนมาชวนคุณให้ไปทานขนมนมเนย
หรืออาจจะมีน้ำมีนวลเพิ่มมากขึ้นนะคะ
แต่ขอแอบเสริมทริคเล็กๆน้อยๆให้กับคนที่เข้ามาเลือกกองนี้ค่ะ
ว่ากองนี้คุณควรจะนะคะเสี่ยงโชคลุ้นดวงกับคนท้องค่ะ
หรือเด็กคนอายุน้อยกว่านั่นเอง
เพราะว่าคนกลุ่มนี้จะมอบโชคที่ดีให้กับคุณค่ะ
ช่วงนี้นะคะถ้าเดินไปไหน
ก็อย่าลืมพาลูกๆหลานๆจูงกันไปที่แผงนะคะ

การเสี่ยงลุ้นลาบลอยของคุณเองเนี่ย
อาจจะเป็นกิมมิคเหมือนเป็นงานเสริมงานอดิเรกของคุณค่ะ

ขยันแล้วรวยกว่า อย่าไปลุ้นทางด้านนั้นเลยค่ะ
กองนี้ค่ะคุณมีเกณฑ์เดินทางไกลด้วย
อาจจะได้ลาภลอยนะคะจากการเดินทาง

มันมีเลขอะไรที่พอให้เราแบบว่ากระเสียวซาบซ่านได้

และสำหรับกองนี้นะคะอันแน่
นอกจากการเดินทางที่มี่บอกไปแล้ว
คุณต้องมาดูกันให้ดีๆค่ะกับมุมตรงนี้นะคะ
คุณเห็นไหมคะ เออ ไม่ชี้เฉพาะเจาะจงค่ะ

จดกันไปจำกันไป จินตนาการกันไป
โอเคทุกคนน่าจะเห็นกันอย่างชัดถี่ถ้วนกันแล้วเรียบร้อย

ก็ลองดูแล้วกันนะคะ เป็นกรุ้มกริ่มให้กับคุณ

กับเพื่อนๆที่เลือกกองสีน้ำเงินนี้ค่ะ
อีกอันหนึ่งนะคะที่ไม่อยากจะบอกเลยก็คือช่วงนี้ค่ะ
นอกจากคุณจะมีเกณฑ์ในเรื่องของโชคลาภเงินทองแล้ว
อีกสิ่งหนึ่งที่คุณจะได้เลยนะคะ คือการเลื่อนตำแหน่งค่ะ
ลองเข้าไปนะคะ หากับเจ้านายหัวหน้างานของคุณนะคะ
ที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวกันได้เลยทีเดียว
ต้องบอกเลยนะคะว่านี่คือการดูและทำนายแบบภาพรวม
ไม่ใช่ดวงของคุณคนใดคนหนึ่งใช้วิจารณญาณกันด้วย
เสี่ยงได้แล้วอย่าลืมกันนะคะ กับเอมมี่แล้วก็รายการทำนายไทยรัฐ